หลังจากเราหยุดกันไปสักหลายวันช่วงของปีใหม่
แน่นอนครับหลายคนช่วงของปีใหม่ที่วันหยุดนั้น
ก็จะพาครอบครัวไปทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
บางคนก็ไปขอให้ร่ำรวยไปเสริมฮวงจุ้ยบ้างอะไรบ้างเพื่อขอให้ดวงดี
เขาทำอย่างไรทำที่ไหนแล้วคนที่ไปเขาขออะไร

ชาวพุทธต่างนำข้าวสารอาหารแห้งไปทำบุญตักบาท
เป็นอีกกิจกรรมที่ชาวไทยพุทธยึดถือปฏิบัติ
เพราะเชื่อว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่

ก็มักจะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองหรือตามวัดต่างๆ
อย่างเช่นวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ

ที่มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร
พระพุทธศัยญาติองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุด

มีลักษณะพิเศษด้วยการประดับมุก
เป็นรูปมงคลร้อยแปดประการที่พระบาท
เช่นรูปลักษณะโชคลาภแห่งความอุดมสมบูรณ์

เชื่อว่าการกราบไหว้พระนอนวัดโพ
จะทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข
รวมถึงสมหวังในเรื่องความรัก
เป็นวันเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ของของปีอะค่ะ
ก็คิดว่าอยากจะหาสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ก็ให้กับตัวเองแล้วก็ญาติญาติ

ก็มาไหว้แล้วก็ทำให้ใจสบาย
มาไหว้พระ วัดโพเพราะว่า
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
ตามที่เขาคุยที่แบบว่าตามโบราณอะเนาะ
เสาหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานคร
ที่ประชาชนนิยมไปกราบไหว้ในวันเริ่มต้นปีใหม่
เพราะเชื่อว่าหากได้กราบไหว้ขอพรในวันเริ่มต้นปีใหม่
จะช่วยเสริมหลักชัยที่แข็งแกร่ง
ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงตลอดปี

สภาพแวดล้อมเปลี่ยนข้าวของเครื่องใช้ใหม่

ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เชื่อกันว่า
จะช่วยส่งเสริมคนที่ดวงดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น
ตามศาสตร์ของจีนที่เรียกว่าห่วงจุ้ย
การตั้งโคมไฟไว้บนโต๊ะทำงานนะครับ

ในการช่วยเสริมดวงชีวิตด้านการทำงาน
โดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีเมถุนและก็ราศีกุมนะครับ
ซึ่งถือเป็นปีแห่งความเจริญก้าวหน้า
ในเรื่องของหน้าที่การงานครับ

หรือสิ่งที่ต้องทำต้องปรับฮวงจุ้ยแตกต่างกันออกไป
เช่นราศีมังกรเป็นราศีที่พ้นเคราะห์

ควรตกแต่งบ้านจากของที่ทำจากเซรามิก
ราศีกุมเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือย้ายงาน
แนะนำให้มีของใช้หรืออุปกรณ์เครื่องเขียนบนโต๊ะทำงาน
ราศีมีนมีความชัดเจนเรื่องงานมากขึ้น
เหมาะจะเปิดธุรกิจใหม่หรือศึกษาต่อ
แนะนำให้เปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว
ราศีเมษเป็นปีแห่งความก้าวหน้าเรื่องงาน
เป็นโอกาสในการเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจ
ควรมีกรอบรูปบนโต๊ะทำงาน
ราศีพฤษภปีนี้จะพบข่าวดีเรื่องความรักหรือคู่ครอง
รวมถึงคู่สัญญาในการร่วมหุ้น
ควรทำบุญด้วยการหาของที่เป็นคู่
ราศีเมถุนเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ควรหาโคมไฟตั้งโต๊ะทั้งที่บ้านและที่ทำงาน
ราศีกรกฎเป็นปีที่พ้นเคราะห์
ดวงดีเหมาะที่จะลงทุนควรตกแต่งบ้านด้วยน้ำพุ
ราศีสิงห์อาจมีเกณฑ์ซ่อมแซมหรือต่อเติมบ้าน แนะนำให้เปลี่ยนชุดเครื่องนอนหรือผ้าปูที่นอน
ราศีกันมีโชคด้านการเจรจา การสื่อสารพบปะผู้คน ควรติดตั้งชั้นวางหนังสือ
ราศีตุลการเงินคึกคัก มีโอกาสด้านการงาน ควรมีชุดจานชามเซรามิก เสริมเรื่องการเงิน
ราศีพิจิกมีเกณฑ์เปลี่ยนงานรวมถึงโอกาสเริ่มธุรกิจใหม่ แนะนำให้เปลี่ยนผ้าม่านปอกหมอน
ราศีธนูธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางหรืองานต่างประเทศจะส่งผลดีแนะนำให้ตกแต่งบ้านด้วยรูปปั้นลูกโลก
วรชิตวงทองถ่ายภาพ วิรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน